คุณผู้ชมฮะเหตุด่วนที่ตอนนี้หน่วยอรินทราชต้องเข้าปิดล้อมพื้นที่
แล้วก็กันคนแถวนั้นออกมาเลยนะฮะ
เพราะว่ามีเหตุว่าตำรวจนะซึ่งน่าจะเป็นตำรวจสันติบาลระดับสารวัตร
คุ้มคลั่งก่อเหตุรัวปืนแล้วก็ยิงออกมาครับคุณผู้ชม
ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่ถ่ายไว้ได้หน่อยฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะคือตำรวจได้รับแจ้งนะ
ว่ามีเหตุชายคลุ้มคลั่งใช้อาวุธปืนรัวยิงภายในบ้านพักย่านสายไหมนะครับ

เจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมกำลังหน่วยอรินทราช

แล้วก็มีการกันประชาชนที่ไม่เกี่ยวข้องออกจากพื้นที่ทั้งหมด
เพื่อความปลอดภัยเพราะจุดนี้กลายเป็นพื้นที่อันตรายแล้วนะฮะ

เจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมหน่วยอรินทราชปิดล้อมพื้นที่เอาไว้
เบื้องต้นนะครับทราบว่าผู้ก่อเหตุเป็นนายตำรวจระดับสารวัตร
สังกัดตำรวจสันติบาลอายุประมาณห้าสิบปีนะครับ
ก่อนหน้านี้ได้ก่อเหตุยิงปืนขึ้นฟ้า
บริเวณบ้านมั่นคงสองซอยจีระมกรเขตสายไหมแห่งนี้นะครับ
ล่าสุดทางตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษอรินทราชร่วมเข้าปิดล้อมพื้นที่
จากการสอบถามชาวบ้านได้ความบอกแบบนี้
ผู้ก่อเหตุมีอาการเครียดและมีอาการป่วยจิตเวท
และช่วงก่อนเกิดเหตุน่าจะมีความเครียดสะสม
เพราะเพื่อนร่วมงานกำลังจะมารับตัวสารวัตรคนนี้ไปรักษา
น่าจะเป็นเหตุให้สารวัตรนายนี้ก่อเหตุขึ้น
ซึ่งชาวบ้านบอกว่าครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก
ที่เกิดเหตุในการกระหน่ำยิงออกมาแบบนี้
เบื้องต้นขณะนี้ตำรวจยังอยู่ระหว่างการเจรจา
เพื่อขอให้สารวัตรนายนี้ยอมวางปืนวางอาวุธ

คุณผู้ชมฮะทางรายงานข่าวก็ออกมานะฮะ
ว่าเบื้องต้นเจ้าหน้าที่กันพื้นที่รอบทั้งหมดแล้วนะครับ
ก็หากมีความคืบหน้าเดี๋ยวจะรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบ
นี่เป็นช่วงปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ในการที่จะเกลี้ยกล่อมเจรจานะฮะ